ข่าวการเมืองที่พาดหัวหน้าหนึ่งไทยรัฐด้วยนะครับ
อยู่ในกรอบเขียวนะฮะใต้โลโก้เช้านี้เลยทีเดียวนะฮะ
บอกว่าห้ามปูลงเลือกตั้ง ห้า ปี
ก็หมายถึงอดีตนายกรัฐมนตรีนะฮะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร

ส่วนบ้านเลขที่ ร้อยเก้า ถึง ร้อยสิบเอ็ด นี่รอดตัวไม่เข้าข่ายนะฮะ
ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ยืนยันนะครับว่า
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยสามารถจะลงรับเลือกตั้งสสได้

มีมติถอดถอนออกจากตำแหน่งไปแล้วก็ตาม

ต้องหลัง หลังจากครบกำหนดเว้นวรรคทางการเมือง ห้า ปีครับ
คือหลังจากที่มี สิบเจ็ด ข้อกำหนดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ว่าสอสอคนไหนจะลงสมัครใครจะลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอได้

ว่ากรณีการถอดถอนคุณยิ่งรักออกไปแล้วจะมีสิทธิ์รับไหม
และเมื่อวานอาจารย์มีชัยพูด

จากคุณมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท.
ก็ชี้แจงนะครับถึงคุณสมบัติต้องห้ามลงสมัครรับเลือกตั้งของสมาชิก

ว่าจะไม่กระทบกับผู้ที่เคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
สมาชิกบ้านเลขที่ ร้อยสิบเอ็ด บ้านเลขที่ ร้อยเก้า
แล้วก็ยังลงรับสมัครเลือกตั้งสสได้
แต่สำหรับผู้ที่เคยถูกจำคุกและมีความผิดทางอาญา
ต้องถูกตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งจนกว่าจะพ้นโทษมาแล้ว สิบ ปี

จะถูกตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตฮะ
โดยขณะนี้กรทอยู่ระหว่างการพิจารณา
ว่าจะครอบคลุมไปถึงผู้ที่เคยถูกจำคุก
จากคดีทางการเมืองในอดีตหรือไม่
เอาความหมายของบ้านเล็กที่ ร้อยเก้า กับ ร้อยสิบเอ็ด ก่อนแล้วกัน

เพราะว่าจะไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเลือกตั้งเพราะอะไร
เพราะเป็นเรื่องของพักในการกระทำความผิด
จึงต้องตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพัก ห้า ปี
แต่ว่าบุคคลที่อยู่ในกลุ่มบ้านเล็กที่๑๐๙และ๑๑๑
ก็ได้ไม่เข้าข่าย
ไม่เข้าข่ายดังนั้นคนกลุ่มนี้
จึงสามารถที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งได้
ส่วนกรรมการบริหารพักที่ถูกตัดสิทธิ์ไปห้าปี
แล้วก็ได้รับการลงโทษและพ้นโทษไปแล้ว
ก็ถึงย้อนกลับมาสมัครได้อีก

ใช่บ้านเล็กที่๑๑๑ ๑๐๙แสดงว่ามีสิทธิ์แล้ว

บอกว่าบุคคลนะฮะที่ถูกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.

โดยเฉพาะกรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
จะถูกห้ามลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอ

ห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี

แต่หากพ้นระยะเวลา ห้า ปีดังกล่าวแล้วเนี่ย
นางสาวยิ่งลักษณ์ก็สามารถมาลงสมัครสสได้ในภายหลังนะครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการตัดสิทธิ์ตลอดไปนะ
ก็เป็นการห้ามแค่เฉพาะช่วงที่ต้องอยู่ในระหว่างการรับโทษ

พร้อมกันนี้นะครับยอมรับว่าการกำหนดคุณสมบัติ
ต้องห้ามของสสจำนวน สิบเอ็ด สิบเจ็ด ข้อ
ไม่ได้แก้ไขปัญหาทุจริตได้ทั้งหมด
เพราะว่าต้องมีกลไกอื่นมาประกอบ
เพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยปลอดทุจริตได้จริง
แต่การกำหนดคุณสมบัติเบื้องต้นไว้เช่นนี้

บุคคลที่จะเข้าไปเป็นผู้แทนจะมีความสุจริตครับ
ขณะที่นายอุดมรัฐอมฤต
ซึ่งเป็นโฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ

กรณีนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่เข้าข่าย
ผู้ถูกตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดไป
เพราะไม่ได้ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งในคดีทุจริต
แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะเข้าข่ายคุณสมบัติ
ต้องห้ามในเรื่องอื่นอีกหรือไม่นะครับ

เจ็ด ข้อที่ต้องดูว่าใครจะเข้าข่ายข้อไหนต่างนะครับ

แต่ทางกรทก็พยายามที่จะพิจารณาอย่างเต็มที่
แล้วก็ถ้าตีความไปรวบในสิบเจ็ดข้อนะ
ทางด้านของโฆษกรรมการร่างรัฐธรรมนูญบอกว่า
ตีรวบ สิบเจ็ด ข้อออกมาเป็น สาม จำพวกแล้วกัน นะครับ ครับ
สำหรับการห้ามบุคคลที่เคยกระทำผิดในสามจำพวกคือ

แล้วก็สามพวกที่ร่ำรวยผิดปกติ
ติ นะครับอันนี้คือ สาม จำพวก สาม กลุ่มใน สิบเจ็ด ข้อเนี่ยนะครับ อ่า
คุณผู้ชมผมว่าวรรคที่น่าสนใจที่อาจารย์มีชัยพูด
เขาบอกสำหรับผู้ที่เคยถูกจำคุกมีความผิดทางอาญา

จนกว่าจะพ้นโทษมาแล้ว สิบ ปี
อันนี้คือบวกระยะโทษตัวเองและบวกต่อไปอีกสิบปีถูกไหมฮะ
หากเป็นคดีทุจริตจะถูกตัดสิทธิ์

คือถ้าใครอยู่ในข่ายนี้นี่ก็ลงอีกเลยไม่ได้นะฮะ

เพราะตอนแรกอาจารย์มีชัยแกแถลงแล้วแกพูดแบบนี้
บอกว่านางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
นั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะลงรับเลือกตั้งได้

ที่ถูกถอดถอนจากตำแหน่งโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกมนตรีถูกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ถอดถอนจากตำแหน่งกรณีปล่อยปะละเลย
ระงับยับยั้งความเสียหายโครงการจำนำข้าว
ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์การสมัครรับเลือกตั้งตลอดไป
แต่จะไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้
เฉพาะช่วงที่นางสาวยิ่งลักษณ์ถูกตัดสิทธิ์เป็นระยะเวลา ห้า ปีเท่านั้น
พ้นโทษแล้วก็สามารถสมัครสอสอได้
ถ้าหากเขาไม่โดนอย่างอื่นเสียก่อน
นั่นประโยคเด็ดอยู่ที่นี่
ตอนแรกหลายคนสื่อฟังก็อ้าวคุณยิ่งรักถูกตัดสิทธิ์แน่
ปรากฏว่าคือมันมีเงื่อนไขต่างตามข้อสิบเจ็ดข้อทั้งหมด
แปลว่าตอนนี้ก็ต้องรอดูเรื่องของคดีทุจริตจำนำข้าว
เพราะว่าถ้าโดนอันนี้ไปก็จะไปเข้าข่ายในข้ออื่นอีก
แต่จะบอกว่านี่เป็นกรรมการร่างกำลังพิจารณาอยู่นะ
ยังไม่ใช่ร่างรัฐธรรมนูญลงในร่างนะครับ